คุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรำนะคะไปดูหน่อยหัวขโมย
ขโมยของอะไรเอ่ยคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
โลงศพค่ะคุณผู้ชม ขโมยโลงศพแล้วตาถึงนะ ไปทำไมเนี่ย
เลือกโรงศพที่ราคาแพงที่สุดในร้านลายเทพนมคุณคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาจิตใจดีมากเขาบอกว่ากลางวันเนี่ย
โรงศพของเขาเปิดไว้เขาก็ทำงานกับลูกน้อง
ต่อเติมโรงศพกลางคืนก็เปิดร้านไว้นะ
เนี่ยเปิดร้านไว้ใครที่ถ้าเกิดว่าญาติโกโหติกาเสียก็มาเอาไปก่อน
แล้วเงินเนี่ยจ่ายทีหลังเปิดร้านไว้แบบนี้
แต่มิจฉาชีพค่ะสบโอกาสไปขโมยโรงศพ
เนี่ยดูสิคือเขาเปิดร้านไว้ตอนกลางคืน
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะตายเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะคะ
ที่ไหนเวลาไหนก็ได้ใช้กันเนี่ย
แต่มันมาเกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ขโมยโรงศพ
เกิดที่ร้านจำนงโลงทองริมถนนสายนางรองชำนิ
ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เราไปคุยกับเจ้าของร้านชื่อว่านายจำนงนางงามอายุห้าสิบปี
คุณจำนงเนี่ยเล่าว่าคุณผู้ชม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการขโมยโลงศพกันเกิดขึ้น
แต่นี่คือครั้งแรกที่หัวขโมย
ขโมยโรงศพแล้วเลือกโรงศพที่มีราคาแพงที่สุดไป
เป็นลายเทพนมราคา สี่พันห้าร้อย บาท
เหตุการณ์เกิดวันเสาร์ที่ผ่านมาปกติอย่างที่บอกไป
ช่วงกลางวันเขาจะเปิดร้านเนี่ย
เพื่อต่อเติมโรงศพกับลูกน้อง
ส่วนกลางคืนจะไม่มีคนเฝ้าร้านนะ
แต่ก็เปิดร้านไว้เผื่อว่าลูกค้าต้องการลงศพ
ก็สามารถนำลงไปได้เลยแค่โทรบอก
โทรบอกเสร็จปุ๊บเงินจ่ายทีหลัง
นี่เห็นไหมใจดีไหมใจดีค่ะ

มันจะมาเกิดขึ้นกับเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก
คุณจำนงบอกว่าที่ผ่านมาก็เคยมีคนร้ายมาขโมยโรงศพ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกลงศพราคาถูก
หลักร้อย สักประมาณครับ

ไม่เคยแจ้งความดำเนินคดีเพราะคิดว่าเป็นคนจนมาขโมยไป

แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าคนร้ายจะตั้งใจตั้งใจมาขโมยโรงศพอย่างดีที่สุดของร้าน
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในวงการเดียวกันที่ทำธุรกิจรับจัดงานศพ

พอลูกค้ามาสั่งปุ๊บทีนี้ผลิตโรงศพไม่ทันทำไงขโมยซะเลย
เอาไปให้ลูกค้าฟังเสียงคุณจำนงค่ะ ไม่ได้แจ้งความหรอก ก็คือคิดว่า
ทำบุญไป แต่ว่าถ้าถ้าเขามาเอาอีกนี่คือว่าไม่ ให้ให้มาบอก จะบริจาคก็ได้ให้ฟรีก็ได้ ทำบุญไปไม่มีไม่มีจริงๆก็มาขอได้ แต่แต่ว่าอย่าทำแบบนี้ใช่ไหม ใช่ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่าย เราก็ซื้อไม้ซื้ออุปกรณ์ แล้วก็ค่าแรงคนงานค่าอะไรหลายๆอย่าง
ถ้าไม่มีจริงก็มาขอได้ไม่มีปัญหา
คุณจำนงบอกต่อนะคะบอกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาทนได้ครั้งนี้จะไม่ทนค่ะ
หลังเกิดเหตุติดตั้งกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปมีหัวขโมยมาขโมยลงศพอีก
จะดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเลยนะ
คืออย่าคิดว่าเราไม่มีคนเดียวนะ
บางทีบางคนมีธุรกิจมีอะไรก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมีนะคะ